ต้องบอกว่าโอ้ยดิฉันเอ็นดูในความพยายามพยายาม

ของสองนักแสดงตลกอารมณ์ดีพี่แฮกชวนชื่นกับพี่โกติอารัมบอยคุณผู้
คุณผู้ชมค่ะคือทั้งสองคนเนี่ยเขาจะล่องใต้ไปทำงาน
ทีนี้ก็ต้องผ่านศาลพ่อตาหินช้างจังหวัดชุมพรใช่ไหม
เขาก็อยากจะแวะไหว้ขอพรท่าน
เพราะเป็นสถานที่ที่เขาไปไหว้อยู่บ่อยครั้ง

แต่ว่ารอบนี้เดินทางไปถึงตอนประมาณตีสี่
คือตีสี่เธอมันก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ศาลอยู่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แต่เขาบอกว่าใจมันบอกว่าอยากจะไหว้มันก็เลยต้องไหว้
เขาก็เลยทำการอัดคลิป

หยิบประทัดนะหยิบดอกไม้นะจำนวนเงินเท่านี้นะ
แล้วตั้งใจจะวางเงินไว้ให้แต่
แต่เจ้ากามเงินสดดันไม่พออีกพี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเอามาจากซองผ้าป่าอีกทีนึง

เขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวโอนให้ก็แล้วกัน
ก็เลยทำการหยิบซองขึ้นมา
แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ศาล

คุณผู้ชมจุดหมื่นนัดตอนตีสี่

ทีนี้จุดปุ๊บเจ้าหน้าที่ศาลก็ต้องตื่นแล้วแหละ

ทั้งคู่ก็เลยได้ทำการจ่ายเงินค่าบูชาดอกไม้ทูบเทียนประทัด
ให้กับเจ้าหน้าที่สารเรียบร้อยเพราะเขาตกใจเสียงประทัดค่ะ
เอ็นดูคุณพี่เจ้าหน้าที่ศาลนะคะตื่นมาแบบงวงเงียมาก งวงเงียมาก
ไม่รู้ว่าน้ำได้อาบแล้วหรือยัง
เป็นอันว่าการทำบุญในครั้งนี้สบายใจหายห่วงทุกฝ่ายนะคะ
โชคดีนะที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่ออกมาว่าเอานะ
และเลขปลายประทัดก็มีมาให้ชุ่มใจเหมือนกันนะคะ
เลขปลายประทัดที่เขาจุดได้ก็คือเจ็ดศูนย์ห้าห้าแปดชัดเจนนะ
ไปกันต่อกับตัวเลขหกแปด
สงสัยใช่ไหมล่ะว่า หกแปด มาจากไหนมาจากไหนอะ
หกแปดก็คืออายุของป่าเจรเชิญยิ้มจ้า

ใช่ค่ะเพิ่งจะถึงวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวไปหมาด
เขาก็เลยเดินทางไปที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปถึงก็นี่เลยค่ะยกข้าวสารไปถวาย
ต้องเตะปี๊บโชว์นะแบกข้าวสารให้ดูเลยหลาย
แรง แข็งแรงมากค่ะ
ส่วนเรื่องราวของตัวเลขใครถามหาป่าก็จัดมาฝากเพียบเลย
เริ่มกันที่พิธีมงคลหลวงปู่ดุสิต
ได้ลงเจิมฝ่ามือลงนะดวง ลงนะดวงดีมหาเศรษฐี
ชื่อเขาน่ะ ดวงดี
พร้อมกับผูกข้อมือด้วยธนบัตรนะคะเดี๋ยวจะเห็นที่ ข้อมือนะนี่ ค่ะ
เขาผูกข้อมือด้วยธนบัตรแบงค์พันธุ์
แล้วเขามีตัวเลขด้วยคุณผู้ชมเลขท้าย

ถูกต้องค่ะพอหลังจากลงนะเสร็จแล้ว
น้องใบตองภรรยาของเขาแฟนของเขา
ก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ค่ะแอบนำเค้กมาให้
ทำบุญนะคะก็ได้อวยพรป่าเจรไปด้วยเลย
ได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันนะคะ
เขาก็ปิดท้ายทริปบุญนี้ด้วยการจุดประทัด
มาดูนะคะว่าเลขปลายประทัดที่เขาจุดได้เนี่ยมันจะมีเลขอะไร
นี่เลยค่ะ แปด แปด ศูนย์ และ แปดอีกแล้วอะ
ป๋าหกสิบแปดปีนะคะ

ใช่ค่ะเหมือนที่เชอรี่บอก
เตะปิ๊บเห็นยกกระสอบข้าวสารเมื่อสักครู่